นี่ยิงกันหน้าครูหาเลยครับแล้วมีคนเสียชีวิตด้วย
ผมอธิบายแบบนี้ มีสามีกับภรรยา เขาแยกกันอยู่มาปีนึงแล้ว ครับ
แล้วฝ่ายภรรยาเนี่ยไปมีแฟนใหม่แล้ว พาไปกันไปเลือกตั้ง
สามีที่แยกกันอยู่ตามมาครับยิงแฟนใหม่ของภรรยาเสียชีวิตเลยฮะ

โดยนายวสินนุษย์ปรังหรือว่าแก้ว

เขาถูกคนร้ายประกบยิงนอนจมกองเลือดเสียชีวิต
อยู่ฝั่งตรงข้ามหน่วยเลือกตั้ง
เป็นหน่วยเลือกตั้งที่หกตำบลบางครูรัฐ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ขณะที่ประชาชนก็ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี กัน เป็นจำนวน มากแบบนี้แหละฮะ ส่วนแฟนสาวของผู้เสีย ศึกษา สามศึกษาสาม อืม
คนตายใส่ชุดลายนะที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือและเรียกคนให้มาช่วย
แต่ไม่ทันซะแล้วครับคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะจับภาพนาทีเกิดเหตุได้
ตั้งแต่แฟนสาวเนี่ยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป

ยังไม่ทันได้ปิดประตูเลยครับคุณผู้ชมครับ
คนร้ายขับรถเก๋งสีแดงมาจอดประกบ
ขณะที่นายวศิลป์กำลังเดินไปขึ้นรถฝั่งคนขับ
ประกบแล้วครับ นะฮะ
คนร้ายก็เรียกแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่หนึ่งนัด
นายวศิลป์เนี่ยวิ่งหนีไปหน้ารถนะคุณผู้ชม

คนร้ายวิ่งตามไปยิงซ้ำอีกหลายนัดแล้วก็ขับรถหนีไป ค่ะ
พลตำรวจตรีไพศาลวงวัชระมงคลท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีฮะ
แล้วก็ชุดสืบสวนสพบางบัวทองเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์

พบว่านายวศินถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดครับที่กลางหลังสองนัดหน้าอกหนึ่งนัด
สะบักด้านขวาหนึ่งนัดและเอวอีกหนึ่งนัด จะรอดได้ยังไงโดนขนาดนี้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตครับ
แต่ในที่สุดครับผู้ก่อเหตุนายคุณัทอุ่นเปียอายุสี่สิบปี
มามอบตัวกับตำรวจครับตำรวจสภบางบัวทองโดยสารภาพว่า
ที่ทำไปเพราะหึงหวงภรรยานะฮะ ขณะที่นายญาติของนายวศินเนี่ย
พอทราบข่าวก็มาที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะแม่ของนายวศิน
ร้องไห้จนแทบจะเป็นลมครับ นี่แหละฮะท่านร้องอยู่ตลอดเวลา
พูดอยู่แต่ว่ามายิงลูกฉันทำไมมายิงลูกฉันทำไม
ญาติต้องเข้ามาประคองนะครับจากนั้นก็พาไปดูหน้าคนยิงที่โรงพัก
จากการสอบสวนนะครับทราบว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
เป็นสามีของนางสาวสุพัตรามีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะฮะ

แต่ก็ยังไม่ได้เลิกลากันแบบแบบเป็นทางการ

ก็ยังเป็นแม่ของลูกอยู่ด้วยนะ

ดักรอวันที่ภรรยาจะมาลงคะแนนเลือกตั้ง
สบโอกาสปั๊บขับรถมาจอดแล้วยิงใส่แฟนใหม่ของผู้หญิง

ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทำงานอยู่ที่เดียวกันฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมครับและยังมีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
เป็นลูกชายของนายสมพงศ์อุ่นเปีย
นะครับขณะนี้ท่านบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งก็ไม่ได้มีส่วน
เกี่ยวข้องอะไรนะครับเป็นลูกเฉยนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้
ก่อนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับ
อนุญาตและความผิดฐานพกพาปืนและเตรียมคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
เป็นข่าวอุกอาจทีเดียวนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะ อารมณ์ชั่ววูบ
แต่สุดท้ายก็สูญเสียแล้วก็เสียใจกันทุกฝ่ายนะครับ